จังหวัดสุพรรณบุรีเดือดมากค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ระหว่างร้านขายหมูกระทะกับร้านนม
คลิปเนี่ยเดือดมากเอาเล่าให้ฟังย่อก่อน
แต่ว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยบอกว่าขอเอาไปกินที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวเอามาให้
ทีนี้เจ้าของร้านก็บอกเออเห็นว่าคนใกล้เคียงก็เลยให้ไป
แต่ปรากฏบอกว่าไม่ยอมเอาชุดหมูกระทะที่เอาไปมาคืน
มีทั้งเตามีทั้งกระทะก็เลยบุกไปทวง
กลายเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันบานปลายแบบนี้ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องมาโวยวายที่นี่ไม่

บอกว่าใครมีใครอยู่ไหมคะ
พูดเสียงดังเนี่ยเพราะว่าข้างหน้าไม่มีใครก็ตะโกนเข้ามามีใครอยู่ไหมคะ พอมีเออพอมีออกมาก็เลยค่ะ เออก็รู้แล้ว เป็นกระจกมันไม่
ก็เลยถึงเสียงดังไงว่ามีใครอยู่ไหมคะ พอมาถึงปุ๊บก็มาถามว่าใครเป็นคนสั่งหมู
กระทะ เดี๋ยวดูกล้องก็รู้ ก็รู้กันไม่เป็นไร ก็จะได้เห็นแล้วอย่าตัดทิ้งด้วยอีตรงที่มึง

บุญแล้วรู้จักกูไว้ซะด้วย รู้จักกูไว้ด้วยบ้านนี้บ้านกู เออนี่บ้านกูมึงใคร ไหนมึงใหญ่มาจากไหน ใหญ่กว่ามึง กูไม่ได้ทำอะไรมึงไงมึงผลักกูอะ แล้วมึงใหญ่มาจากไหนล่ะ คนอุ้ย อ้าวมึงมาดิมึงมาตบกูเลย มึงมาตบกูเลยจ้า มึงเข้ามาตบกูเลยจ้า กูจะไม่ทำอะไร โอ้ย เรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว เดือดไหมคะ

คือตัวหนังสือสีขาวเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายหมูกระทะ
ส่วนตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้

สุดท้ายแล้วใครผิดกันแน่นะคะ

คลิปนี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายเมื่อวันก่อนนะคะ
ฝั่งเจ้าของร้านขายหมูกระทะเนี่ย
คือบอกว่ามีลูกค้ามาเอาชุดหมูกระทะไป
ก็จะประกอบด้วยเตาแล้วก็กระทะนะคะ

เออพอเอาไปแล้วปรากฏว่าไม่เอามาคืนทีนี้เขาก็ต้องค้าต้องขายถูกไหม
เขาก็เลยบุกมาที่นี่แหละค่ะมาทวง
แต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาบอกเฮ้ยเขาไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งกินแล้วมาทวงได้ไง
ก็บอกอ้าวคุณนั่นแหละสั่ง
ก็นี่ไงบ้านข้างมาบอกว่าตรงนี้เป็นร้านขายนม

แล้วรู้ไหมคะเจ้าของบ้านเขาไม่ได้สั่งจริงนะ
ปรากฏว่าลูกจ้างลูกจ้างของร้านสั่งมากิน

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้มันยังไม่จบนะคะ
ตอนที่มาทวงเนี่ยยังไม่รู้ว่าลูกจ้างเป็นคนสั่งนะ
ทีนี้พอพบคร่ำนี่อีกคลิปหนึ่งค่ะ
ตกค่ำทางร้านขายนมเนี่ยยกพวกมาสักประมาณสี่ห้าคน
มาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่าย
ที่เจ้าของร้านขายหมูกระทะเนี่ยบุกไปที่บ้านของเขา
ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะถังร้านขายนมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนะสุดท้ายนี่เห็นไหม
ตะโกนคุยกันแบบนี้นี่นี่เดือดเลยคลิปนี้เดือดมาก
เจ้าของร้านขายหมูกระทะเนี่ยตะโกนบอกเข้ามาสิเข้ามา
เขาอยู่คนเดียวเห็นไหมสุดท้ายแล้ว
คือทางร้านขายนมที่มาสักประมาณสี่ห้าคนเนี่ย
เขากลัวว่าฝ่ายเจ้าของร้านหมูกระทะเนี่ยจะมีปืน
ก็เลยล่าถอยออกไปก่อนนะกลับไป
ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะคลิปที่สามค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าทางร้านขายนมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้มาพร้อมกับตำรวจไปแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจมาพร้อมกับร้านขายนมมาที่ร้านขายหมูกระทะ
เคลียร์กันลงตัวไหมพอตำรวจมาก็ยังไม่ลงตัวนะคะ
ฝ่ายทางร้านขายนมบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งจับเจ้าของร้านขายหมูกระทะ
ในข้อหาบุกรุกและดูหมินซึ่งหน้า
อ้าวเดือดแบบนี้อยากให้ดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรื่องบุกรุกใช่ไหม ขึ้นศาลไปมีทนายยังไงก็ชนะ ฉันไปเอากระทะที่เธอเช่าหมูกระทะฉันไป
อ่าฝ่ายหนึ่งเป็นร้านขายหมูกระทะ

เจ้าของร้านขายหมูกระทะเขาก็ไม่รู้หรอกนะ
ว่าใครเป็นคนมาสั่งว่าเจ้าของร้านขายนมหรือว่าเป็นลูกจ้าง
แต่สุดท้ายแล้วเพิ่งมารู้ความจริง
ว่าคนที่สั่งคือเป็นลูกจ้างร้านขายนม

คุณผู้ชมไปร้านขายหมูกระทะนะคะ
ไปพบกับเจ้าของร้านชื่อว่าคชาพาภูนาสอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทีนี้เขาเล่าให้เราฟังรายละเอียดแบบนี้บอกว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
มีลูกค้ามาสั่งหมูกระทะ กิน ที่ร้าน มันมีใน คลิปในสื่อโซเชีย
แต่เอาล่ะลูกค้าบอกว่าเอาไปกินฝั่งตรงข้ามเอง

บ้าน ใกล้เรือนเคียงกันก็เลยอะให้ไป ให้ไปทั้งชุดเลย เริ่มต้น เป็นยังไงครับ คือเรื่อง มันเกิด ขึ้นว่าเมื่อวาน

พอวันรุ่งขึ้นเธอก็เลยบอกว่าไปตามเก็บสิ

แต่ปรากฏว่าเจอแต่ส่วนเตาส่วนกระทะเนี่ยหายไปหาไม่เจอ

เพราะร้านข้างบอกว่าให้ไปถามร้านขายนมสิ
ก็กลายเป็นว่าพอไปถามแล้วก็เกิดเรื่องตามคลิปนะคะ
อ้างบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งร้านขายนมมาผลักเธอก่อน

เธอบอกว่าเธอเองก็มีส่วนผิดที่ใช้คำพูดที่ไม่ดี
ถ้าจะให้ขอโทษยอมไหมยอม
แต่ในส่วนที่เธอถูกอีกฝ่ายยกพวกมาหาเรื่องที่ร้าน
มาแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อหน้า
ลูกค้าของเธอที่กำลังใช้บริการอยู่
อันนี้เธอก็บอกว่า อยาก ได้รับคำขอโทษเช่น เดียวกัน นะคะแล้วจุดเริ่มต้นเป็นยังไง คือเรื่อง มันเกิด

ในส่วนของมุมของเจ้าของร้านขายนม
เขาก็บอกว่าเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกัน
เพราะเธอเอง เจ้าของร้านหมูกระทะก็ ไปตะโกน ด่าหน้าร้านของเขา ติดต่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่า เขา เขาก็
ฝ่ายร้านนมเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชิศนุพงศ์เฉกแสงทอง
บอกว่าคนที่สั่งหมูกระทะมากิน
นี่ไงน่าจะเป็นลูกน้องในร้าน
คือแบบ เอ่อสมมติกระทะเนี่ยเราคืนี่เขาเอง ก็ไม่ได้ รู้เรื่อง อะไร นะคะ
แต่ที่เขาโกรธเนี่ยเพราะทางเจ้าของร้านขายหมูกระทะเนี่ย
มา บุกทวงกับแม่ แล้วก็น้าของเขา ด้วย ถ้อยคำ รุนแรงสองคน นะ ครับแล้วก็ ทีนี้ก็ โทรกลับมาว่าเออเนี่ยมี
เขาเองก็เลยบอกว่าอยากขอความเป็นธรรม
เพราะทางร้านถูกกระแสสังคมเนี่ยกระแสโซเชียลโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ยกพวกไปหาเรื่อง
แต่แค่ต้องการ ไปถามว่า ทำไมต้องมา ด่าทอรุนแรง ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ
แล้วก็ด่าแม่ของเขาด้วยหมายถึงว่าแม่ของคุณชัชนุพงศ์
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ทั้งสองฝ่าย

ก็เดี๋ยวต้องดูต้องดูเรื่องของพยานหลักฐานต่างด้วยนะคะ

เย็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันดอมได้คำตอบยัง

คือข่าวนี้เนี่ยเราเห็นทุกฝ่ายเลยนะ

ลูกน้องที่สั่งหมูกระทะไปอยู่ไหนเนี่ย
แต่ว่าตามรายงานข่าวบอกว่าลูกน้องเนี่ยก็ยอมรับแล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยเอาเอา
กระทะมากิน นี่ค่ะเห็นไหมเอาหมูกระทะมากินขอ ทางเจ้าของร้านหมูกระทะบอกว่ายืมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวจะเอามาคืน แล้วสุดท้ายไม่เอามาคืนเพราะอะไรรู้ไหมเสียดายไอ้หมูที่ปิ้งไว้เนี่ยยังเหลืออยู่ก็เลยเอา ไปให้เพื่อนเนี่ยกิน ครับ เออ เอออ้าว

เจอแต่เตา กระทะหายนะฮะใช่ค่ะ